ไปที่สวนสัตว์ขอนแก่นกันหน่อยไปดู หลานของแม่มะลิรุ่นผมรุ่นคุณสุประโชครุ่นน้องปุ้ยเนี่ย
ต้องรู้จักแม่มะลิที่เคยอยู่เขาดินนะฮะนี่คือน้องแก่นแก้วนะครับ
ฉลองวันเกิดครบสองขวบนะครับมีคนมาอวยพรวันเกิดเพียบเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศอบอุ่นทีเดียวนะฮะ
สำหรับการฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องแก่นแก้วนะครับหรือว่าเจ้าอ้น
โอ้มีหลายชื่อเหลือเกินนะฮะลูกฮิปโปโปเตมัสตัวเมียครับนะครับ
มีอายุสองปีเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday นะครับ
วยพรวันคล้ายวันเกิดให้น้องแก่นแก้วนะครับขอให้มันสุขภาพแข็งแรง
เป็นขวัญใจของน้องหนูตลอดไปนะครับน้องแจ๊กกะรีนแคโรลีนโจนส์นะครับ
เด็กหญิงอายุเก้าขวบเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันหมวกสีเหลืองเนี่ยนะฮะ
คืออยู่ในฐานะแม่บุญธรรมของน้องแก่นแก้วนะมาร่วมจัดเค้กวันเกิดนะครับ
เอาผักเอาผลไม้สุดโปรดของลูกฮิปโปเนี่ยมีอะไรบ้างอะผลไม้กล้วยมะละกอ
แอปเปิ้ลข้าวโพดผักกัดขาวผักบุ้งหน่อไม้มะเขือเทศแล้วก็ย่าเนเปีย
มาวางรวมรวมรวมรวมกันนะครับแล้วก็เอาแครอทแล้วก็มันเทศเนี่ยมาวางเรียงเป็นอักษรว่า
เดินเข้าสู่ส่วนจัดแสดงนะครับมาพร้อมกับแม่เล็กมันก็เดินไปกินเค้กวันเกิด
อย่างอเล็ดอร่อยแบบนี้เลยโอ้โหมันชอบมันชอบประกาศขาวนะนะฮะน้องแก่นแก้วเป็นหนึ่งในสมาชิก
คือพี่นำชัยโดยน้องเก่นแก้วเนี่ยเป็นหลานยายของแม่มะลินะเพราะว่าแม่เล็ก
แม่ของแก่นแก้วเนี่ยนะฮะหลับตานึกภาพเอานะคือเป็นลูกตัวที่สิบสองของแม่แม่มะลิอะ
ฮิปโปซุปตายุค แปดสิบ เก้าสิบ นะ เออ ใช่ใช่ ใช่ฮะ โอ้นี่หลานสายตรงเลยนะเนี่ย โอ้